พาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งไอเดียเก๋ไอเดียดีไอเดียบันเจิดไอเดียเลิศ จริงโอ้ย

ไม่เชื่อใช่ไหมเดี๋ยวจะพาไปดูเขานำไม้มาประกอบเป็นรถ
แล้วเป็นรถแบบนี้วิ่งได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เดี๋ยวไปดูกันหน่อยดีกว่า
นี่คือรถจิ๊บหน้าตาเหมือนจริงเลยนะ
จิ๊บที่ต่อมาจากไม้สักและไม้สน
เป็นของหนุ่มใหญ่ช่างเฟอร์นิเจอร์ไม้ชาวสุโขทัย
ชื่อว่าคุณสุเทพทุกข์ไม่มีแปลว่ามีความสุขตลอดชีวิต

ซึ่งพี่เขาก็ไปซื้อโครงรถกอล์ฟเก่ามา
เพื่อที่จะมาต่อเป็นรถจี๊บอย่างที่เราเห็นกัน
โดยนำไม้ที่เหลือจากการทำเฟอร์นิเจอร์
มาต่อเป็นรูปทรงรถรวมถึงเบาะนั่งพิเศษ
เป็นพ่วงนั่งท้ายรถแล้วก็ทำหลังคาด้วย

เขานำเครื่องสูบน้ำ
มาต่อเข้ากับชุดขับเคลื่อนของรถจักรยานยนต์
แล้วก็ต่อเข้าไปภายในตัวรถจี๊บไม้อีกทีหนึ่ง

แล้วก็ขับได้เหมือนรถยนต์ทั่วไปนะคะคุณ
มีทั้งเกียร์เดินหน้าเกียร์ถอยหลัง

เบรกต้องทำก่อนเลยก่อนคันเร่งเลยค่ะ
ค่ะแล้วก็คันนี้เขาบอกว่านั่งได้ห้าคนเลยนะคะคุณ
ทั้งหมดนี้พี่สุเทพคนนี้ใช้เวลาทำประมาณเดือนเศษเท่านั้นเอง
ไปดูกันหน่อยดีกว่าว่าต่อเสร็จแล้วเป็นรถออกมาแล้วแบบนี้

เร็วหรือเปล่าวิ่งได้จริงหรือเปล่า
นี่ไม่ธรรมดาคุณค่ะ
วิ่งชิวเลย

คุณชิวไหม เร็วเหมือนกันนะ
น่าจะประมาณหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงได้

ไม่ธรรมดานะคะจนชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยติดต่อ
ขอนำไปเป็นรถรับเจ้าบ่าวเจ้าสาวแต่งงาน
หรือว่านำไปให้พ่อแม่นาคในงานบวชพระด้วยนะคะ

อยากจะโทรสอบถามพี่สุเทพเขาก็สอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์นะคะ
เราขึ้นให้ด้านล่างนะคะ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด เก้า สี่ สี่ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ค่ะ
สุเทพเขาสามารถต่อรถเป็นรูปแบบตามที่เราต้องการได้
ถ้าเกิดคุณผู้ชมสนใจจะสั่งนะก็ลองคุยกับพี่สุเทพคนนี้ดูได้เลยจ้า
น่าสนใจนะ แบบว่ารถซิ่งรถสปอร์ตเลยนะ
โฉบเฉียวเลย แต่เอาแบบความเร็วระดับจักรยานพอ
ค่อยๆไป ค่อยๆไป แล้วคุณจะไปขี่ที่ไหนครับ
ไม่ก็ดีแล้ว จะได้แบบโชว์ไง ชัด ในหมู่บ้าน ในหมู่บ้านพอ เออเอาไว้โชว์
เปิดประทุนด้วยนะ โอ้ดีมากเลยรับอากาศโอ้แดดร้อนมา
แต่ว่าต้องเป็นเท้าถีบอย่างนี้นะ อ่านั้นไปซื้อจักรยานดีกว่าครับ
ไอเดียเก๋ค่ะไอเดียเก๋ยังไงก็ เก๋มาก
สนใจถามคุณลุงเขาได้นะอยากสั่งอยากดูอะไรนะ